การจับคั่วจัดตั้งรัฐบาลของพรรคพลังประชารัฐอาจจะไม่ง่ายอย่างที่ดำเนินการในช่วงแรกๆซะแล้วล่ะครับ
เพราะว่าล่าสุดพักประชาธิปัตย์ได้เลื่อนประชุมคณะกรรมการบริหารและก็สสของพรรค
เพื่อลงมติว่าจะตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลกับพักพลังประชารัฐหรือไม่
หลังจากที่พักพลังประชารัฐไม่ได้ตอบกลับมานะครับ
ว่าสิ่งที่พักประชาธิปัตย์ได้ยื่นข้อเสนอแล้วก็ร้องขอไปนั้นจะตกลงด้วยหรือไม่
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
พรรคพลังประชารัฐ แจ้งนะครับว่า ข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ท่านจะให้ข้อมูลตอบกลับมาก่อนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันนี้
นโยบายของพรรคประชาธิปัตย์ในเรื่องแก้จนสร้างคนสร้างชาติ
แล้วก็นโยบายเรื่องประกันรายได้พี่น้องเกษตรกร
เรื่องความเป็นอยู่ต่างเนี่ยนี่คือสาระสำคัญที่สุดครับ
นโยบายสร้างคนสร้างชาติถูกหยิบยกนำมาเป็นเงื่อนไขสำคัญ
ในการต่อรองการเข้าร่วมรัฐบาล
โดยโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์ชี้แจงถึงความจำเป็น

และกรรมการบริหารพักออกไปอย่างไม่มีกำหนด

ที่ให้สัญญาว่าจะตอบกลับภายใน สิบเจ็ด นาฬิกาของวันนี้

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยืนยันกลับมาได้
เพราะติดปัญหาภายในของพักพลังประชารัฐเอง

แต่เมื่อถูกถามว่าหากพักคั่วตรงข้ามกับพักพลังประชารัฐ
สามารถรับเงื่อนไขของพักประชาธิปัตย์ได้
ประชาธิปัตย์พร้อมร่วมงานด้วยหรือไม่
นายราเมฆระบุว่ายังไกลเกินไป
เพราะวันนี้ยังรอคำตอบจากภักดิ์พลังประชารัฐ
และในที่ประชุมยังไม่มีการพูดคุยกับพักการเมืองอื่น
เช่นเดียวกับพักชาติไทยพัฒนาที่ออกอาการหงุดหงิด

เหมือนภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์
อีกทั้งจนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำยืนยัน
ว่าทางพักได้รับการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงไหนกันแน่
ซึ่งนายวรวุฒิศิลปะอาชาย้ำว่า

เพราะที่ผ่านมาหัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนา
ยังไม่เคยแสดงท่าทีว่าจะตัดสินใจ

และข้อเสนอที่ให้กับแก่นำพักพลังประชารัฐไป
ถึงวันนี้ยังไม่ได้รับคำตอบสนองกลับมา
ด้านพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ไม่ขอพูดถึงการจัดตั้งคณะรัฐมนตรีในขณะนี้

ต้องผ่านขั้นตอนโหวตนายกรัฐมนตรีแล้วเสร็จก่อน
ถึงเวลานั้นจะเป็นคนตัดสินใจ
เลือกคณะรัฐมนตรีด้วยตัวเอง

ว่าที่แต่ละพักเสนอมาเหมาะสมหรือไม่อย่างไร
เข้าใจไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยเห็นชอบร่วมกันหรือเปล่า

พรรคนี้เห็นชอบนี้พรรคนี้แล้วมันจะไปยังไงล่ะ

มีคณะรัฐมนตรีมากกว่าหกสิบคนอีกตอนนี้ ส่วนการแก้รัฐธรรมนูญนะคะท่านนายก ที่มองเห็นในตอนนี้ที่ก็รับไหว ถ้าถ้าอยู่มันก็ต้องให้ไหว แต่นักการเมืองเขาต่อรองเก่งนะครับเหมือนแบบเขามี
โดยการเจรจาระหว่างพักพลังประชารัฐกับพักภูมิใจไทย
ดูเหมือนจะมีความชัดเจนมากที่สุด
มีรายงานว่าได้รับการจัดสรรให้ดำรงตำแหน่งหนึ่งรองนายกรัฐมนตรี
และสามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงประกอบไปด้วย
สาธารณสุขคมนาคมและการท่องเที่ยวและกีฬา
ส่วนพักประชาธิปัตย์จะได้รับการจัดสรร
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสองตำแหน่ง
คือกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
พร้อมกันนี้ยังแสดงความต้องการกระทรวงเกษตรและสหกร
ที่เป็นโคต้าภายในของพักพลังประชารัฐ
เพื่อขับเคลื่อนนโยบายสำคัญที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง
ทำให้เกิดการต่อรองกันอย่างหนัก
โดยการเจรจากันระหว่างแก่นำทั้งสองพักเมื่อวานนี้
พลังประชารัฐได้ยื่นข้อเสนอ
ขอสลับกระทรวงจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ขณะเดียวกันแก่นำพักพลังประชารัฐ

แม้ว่าจะสามารถทำพื้นที่จนชนะการเลือกตั้ง
แต่จนถึงเวลานี้ยังไม่ได้รับคำยืนยันว่า
ตัวเองจะได้รับการจัดสรรตำแหน่งในรัฐบาลชุดต่อไปหรือไม่

แสดงเจตนาก่อนเข้าร่วมการเมือง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน